หลายบ้านตอนนี้ยังคงเรียนออนไลน์กันอยู่นะคะ
แล้วก็ภาระสำคัญที่คุณพ่อคุณแม่ทุกบ้านจะต้องทำ
นั่นก็คือการตอบคำถามลูกค่ะ
ยิ่งเด็กนี้นะคะมีคำถามมากขึ้น
ช่างสงสัยมากขึ้นคนเป็นพ่อคนแม่ก็ต้องหาคำตอบให้ได้ค่ะ
มาเปิดชั่วโมงเรียนวิทยาศาสตร์กันได้เลยนะคะ
เริ่มกันที่บ้านแรกค่ะบ้านของน้องเจ้าขานั่นเองนะคะ
ของลูกสาวคุณแม่กระแตสุภักษรเขานะคะนี่
ลูกสาวคนโตนะคะน้องเนี่ยกำลังเรียนรู้การทดลองวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับเรื่องไฟฟ้า
คุณดูดิเด็กสมัยนี้เรียนพ่อแม่ต้องตามให้ทันนะ
คุณแม่กระแตเนี่ยได้ถ่ายภาพโพสต์ความภูมิใจเอาไว้นะคะ
ตัวลูกสาวก็ลงในไอจีส่วนตัวนี่แหละค่ะ
คือภาพเนี่ยก็น่าจะเห็นว่าน้องเจ้าขากำลังตั้งใจเรียนรู้เรื่องไฟฟ้าเป็นอย่างมาก
แล้วก็สามารถทดลองได้สำเร็จด้วยค่ะ
เพราะว่าคุณแม่กระแตเขียนบอกเอาไว้ว่า
ทดลองวิทยาศาสตร์ออนไลน์วันนี้เกี่ยวกับเรื่องไฟฟ้า
เฮ้ยไฟติดด้วยจ้า
มะมิและน้องก็ตื่นเต้นมากเลยนะคะ
ซึ่งบรรดาหนูน้อยแล้วก็แฟนคลับต่างนี่นะคะ
ก็เข้ามาชื่นชมความเก่งของเจ้าขากันยกใหญ่เลยค่ะ
และต้องบอกว่าไม่ได้เก่งแค่เรื่องทำกับข้าวนะ
สำหรับลูกสาวบ้านนี้ทดลองวิทยาศาสตร์ก็เก่งสุดยอดเลยค่ะ
ครบเครื่องจริงนะคะบ้านนี้

มาดูหนุ่มน้อยนักวิทยาศาสตร์กันบ้างค่ะกับน้องอาคิน
ลูกชายคนโตของแม่เนยโชติกานี่แหละ
ที่ขอรับบทบาทเป็นนักทดลอง
กับการทดลองภูเขาไฟไปเลยคุณผู้ชมค่ะ

เขาบอกว่าตื่นเต้นมากเอาไปชมคลิปกันค่ะ
มันเป็นอะไรครับ ว้าว ว้า

ภูเขาไฟใต้น้ำนั่นเอง
ภูเขาไฟใต้น้ำอะ
โอ้นักวิทยาศาสตร์แว่นหลุด

คุณเห็นประกายในตาไหม
เอ็นดูความยังไม่มีดั้งของน้องอะเนาะแว่นแบบนัก

เป็นสองนักวิทยาศาสตร์แบบนี้คุณผู้ชมค่ะ

หลายคนเห็นคลิปนี้ก็อดเป็นห่วงไม่ได้
ตายแล้วคุณแม่ความปลอดภัยของน้องล่ะเป็นยังไงบ้างบอกก่อนเลยนะคะว่าไม่ต้องห่วงจ้ะ
เพราะว่าคุณแม่เนยเนี่ยอธิบายไว้ชัดเจนมาก
เผื่อแม่แม่อยากทำให้ลูกเล่นนะคะใส่น้ำเปล่าปริมาณในภาพค่ะ
ใส่สีผสมอาหารลงไปตามด้วยน้ำมันอะไรก็ได้
แล้วใส่เม็ดฟู้ค่ะเม็ดฟู้เนี่ยมีขายในเน็ตนะจ๊ะ
แต่เนยเนี่ยใช้ตัววิตามินเม็ดฟูที่ทานกันอยู่
พอดีเนี่ยมีตัวที่จะหมดอายุก็เลยได้ใช้ประโยชน์ซะเลยแล้วกัน
เรียกว่าหยิบจับสิ่งรอบตัวนะมาเล่นสนุกกับลูกอันนี้ก็น่ารักดีเหมือนกัน
ก็สอนลูกด้วยนะคะปิดท้ายกับที่เด็กชายคนนี้เลยค่ะ
น้องหน้าตาเล่นดูมากคุณผู้ชมนะคะแล้วก็ล่าสุดนะคะลูก
เกิดความสงสัยนะคะว่ากล่องเสียงตุ๊กตาน้องเป็ดเนี่ยค่ะ
กาบเนี่ยเสียงมันมาได้ยังไง
งานนี้คุณพ่อนะคะก็เลยบอกอย่างนี้เดี๋ยวพ่อทำให้ดู
พ่อจะชำแหละน้องเป็ดนะคะเพื่อเอาเจ้ากล่องเสียงออกมาให้ลูกชายดูนะคะ

แต่ว่าก่อนที่เขาจะผ่าเนี่ยคุณแม่เอ๊ก็อธิบายนะคะบอกว่า
คือมันมีโอกาสที่จะเย็บกลับมาไม่ได้นะลูกนะคะ
แต่ว่าน้องดินบอกว่าผมก็อยากรู้นะครับว่าทำไมแบบมันเสียงดังแบบนี้
เออนะคะท้ายที่สุดแล้วก็คือพาออกมาเนี่ยคุณผู้ชมตามที่เห็นเนี่ยแหละค่ะ
แล้วปรากฏนะคะน้องก็ได้เรียนรู้ว่าอ๋อมันเป็นแบบนี้นี่เอง
ก็คือน้องดินก็สวมบทเป็นคุณหมอเลยนะคะผ่าตัดน้องเป็ดออกมา
แล้วก็มาดูกันแบบนี้แหละค่ะเรียกว่าเป็นการให้ความรู้เด็กด้วยนะคะ

ใช่ค่ะหลากหลายบ้านนะช่วงนี้อย่างที่บอกไปว่า
ถ้าลูกมีคำถามเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ก็ต้องหาคำตอบให้ได้นะคะ